การเข้าไปยังวัดพระธรรมกายครั้งนี้
วัตถุประสงค์หลักก็คือการเข้าไปค้นหาพระธรรมชโย
เพราะว่าถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด
ข้อหาหลักก็คือเรื่องของสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินร่วมกันรับของโจรนะคะ
วัดพระธรรมกายเนี่ยถูกตั้งดำเนินคดีหลายข้อหามากกว่า สามร้อย ข้อหาแล้วนะคะ
และตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูถึงโครงสร้างภายในวัดกันสักหน่อย
พื้นที่เนี่ยกว้างใหญ่ภายศาลมากนะคะ
ประกอบด้วยอะไรบ้างเจ้าหน้าที่เข้าไปตรงจุดไหนอย่างไรบ้าง

มหาอาณาจักรธรรมกาย
เขามีสิ่งปลูกสร้างยิ่งใหญ่อยู่หลายจุดด้วยกันนะคะ
อย่างเช่นอุโบสถวัดพระธรรมกาย
ซึ่งก่อสร้างช่วงปลายปีพศ สองพัน
เสร็จสมบูรณ์วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพัน
สามารถรองรับพระภิกษุและสามเณรได้ถึงสองร้อยรูป
แต่ว่าตัวอุโบสถวัดพระธรรมกายไม่มีช่อฟ้าใบรากานะคะ
มีรูปลักษณ์เป็นแบบศิลปะไทยประยุกต์
มูลค่าการก่อสร้างนั้นมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาททีเดียวค่ะ
ถัดไปครับคุณผู้ชมคือมหาวิหารคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับ
หรือว่าพูดง่ายก็คือมหาวิหารคุณยายจันขนนกยูงเนี่ย
เป็นวิหารทรงพีรมิตหกเหลี่ยมทองคำความสูงในยี่สิบเก้าเมตร
ภายในก็เป็นห้องหยกประดิษฐานรูปหล่อทองคำ
คุณยายอาจารย์มหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อาคารแห่งนี้พื้นที่แห่งนี้นะครับจุคนได้สามร้อยคน
มูลค่าการก่อสร้างมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ
จุดที่สามค่ะเป็นหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
จะเป็นอาคารชั้นล่างโปร่งมีส่วนของสำนักงานสี่ชั้น
ส่วนของหลังคาสร้างเป็นยอดรูปทรงกลมคล้ายมหาธรรมกายเจดี
มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
ถัดไปครับ อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับ
เป็นอาคารรูปทรงกลมเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปลายปี สองพัน
ฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันทั้งสี่มุมเพื่อให้เป็นสำนักงานใหญ่ของวัด
ห้องประชุมด้านวิชาการก็อยู่ที่นี่ เป็นการจัดการประชุมด้านพระปริยัติธรรมขนาดใหญ่เลยนะครับ
มีห้องปฏิบัติธรรมสำหรับบรรพชิตด้วยอุบาสกอุบาสิกาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
และก็เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ มีพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมหาปูชนียาจารย์
ภายในตัวอาคารก็มีเครื่องปรับอากาศเครื่องฟอกอากาศบันไดหนีไฟบันไดเลื่อน

ตัวอาคารมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า สามพัน ล้านบาท
แล้วก็เหมาก่อสร้างโดยบริษัทฤทธาจำกัดครับ
จุดที่ห้าค่ะพาไปดูมหาวิหารพระมงคลเทพมุณีนะคะ
เป็นอาคารรูปทรงกลมแบบสารจิเจดีคล้ายจานคว่ำเหมือนมหาธรรมกายเจดี
เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ
มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งมหาวิหารนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณริมสระน้ำทางเข้าประตูใหญ่หมายเลขหนึ่งของวัดพระธรรมกายค่ะ
ถัดไปนะครับ สภาธรรมกายสากล อาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่
ก็ชั้นที่หนึ่งเนี่ยคือชั้นใต้ดินเป็นสถานที่จอดรถมีห้องประชุมหลายขนาดครับ
ส่วนขึ้นมาเป็นชั้นที่สองจะเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆจุคนได้ประมาณ สามแสนคน
มูลค่าการก่อสร้างมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
จุดต่อมาค่ะ ปฏิมากรรมบูชามหาธรรมกายเจดีย์เป็นสถานที่สักการะของคณะเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์
ที่มาเยือนวัดพระธรรมกายนะคะ มูลค่าการก่อสร้างก็มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
และมหาธรรมกายเจดีย์ครับเป็นเจดีย์รูปโดมทรงกลมแบบสารจิตเจดีย์เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยที่ฐานนะครับ
กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมตร ความสูง สามสิบสองจุดสี่ เมตร
ภายนอกของมหาธรรมกายเจดีย์นั้นก็มีการเรียงต่อองค์พระธรรมกายประจำตัวที่สลักชื่อเจ้าของไว้ สามแสน องค์ด้วยกัน
ส่วนภายในมหาธรรมกายเจดีย์ก็บรรจุพระธรรมกายประจำตัวจำนวน เจ็ดแสน องค์นะครับ
ซึ่งมหาธรรมกายเจดีนั้นออกแบบด้วยหลักวิศวกรรมให้คงอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี
เป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีกลางแจ้งในวันสำคัญ
ก็จะมีบรรดาเหล่าศิษยานุสิตทั่วโลกเดินทางมาวัดพระธรรมกายหลายแสนคน
และในทุกวันมีมูลค่าการก่อสร้างนะครับมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
ส่วนมหารัตนวิหารคตนะคะ จะมีลักษณะเป็นอาคารสองชั้น
รูปแบบดูแล้วจะคล้ายสเตดียมและสี่เหลี่ยมจตุรัส
ความยาวด้านละหนึ่งกิโลเมตร
อาคารจะมีอยู่สี่ด้านทั้งหมดมีความยาวสี่กิโลเมตร
คาดว่าสามารถจุคนได้ถึง หนึ่ง ล้านคน
มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ
ยังไม่หมดนะครับนี่มาแค่ประมาณครึ่งทางเองนะฮะ
ยังไม่หมดนะครับในพื้นที่มหาอาณาจักรของธรรมกาย
นะครับคุณผู้ชมถัดไปก็คือกำแพงวัดพระธรรมกาย

ความยาวด้านละสามกิโลเมตรทั้งสี่ด้าน
วัดพระธรรมกายมีความยาวทั้งหมดนะครับ
ก็รวมแล้ว สาม สาม สาม สี่ด้านก็ สิบสอง เมตร
ยาวรวมกันกำแพงสูงมีตั้งแต่สองเมตรจนถึงสี่เมตร
มีหอประพาคารคู่สังเกตการ
ทุกประตูทางเข้าวัดนะครับก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน
มูลค่าการก่อสร้างเฉพาะกำแพงวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ
มากกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ
ส่วนหอคอยสังเกตการณ์ที่เมื่อสักครู่คุณพีรวัตรพูดถึง
เป็นสถานที่เอาไว้สำหรับตรวจตราจัดเวรยามคอยสังเกตการ

หอคอยสังเกตการขนาดความสูงประมาณห้าสิบเมตรและร้อยเมตร

มูลค่าการก่อสร้างก็มากกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
คือถ้าพูดแบบชาวบ้านคือเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลย
เป็นป้อมประการ มีป้อมปราการมีหอคอยสังเกตการ

เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นบรรดาพวกสถานที่ปฏิบัติธรรม
ที่อบรมอุโบสถแล้วก็หอฉัน
ยังไม่หมดนะครับในวัดพระธรรมกาย

ถ้าเปรียบเทียบกันกับอาคารผู้โดยสารที่สุวรรณภูมิเนี่ย
ประมาณ หกถึงเจ็ด หลังเลยความกว้างใหญ่ไพศาลค่ะ
นอกจากตัวอาคารสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนาศาสนกิจแล้วนะครับ
โรงพยาบาลสถานพยาบาลอยู่ในนี้เลย ค่ะ
สถานพยาบาลธรรมกายศูนย์วัดพระธรรมกาย
เป็นสถานที่ที่จัดเอาไว้สำหรับรักษาอาการเจ็บป่วยอาภาษณ์
อาการไม่หนักนะครับคือดูแลที่นี่
ของบรรดาพระภิกษุสามเณรและก็ศิษยานุสิต
ที่ปฏิบัติอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
อาคารสถานพยาบาลเนี่ยลักษณะคล้ายๆคอนโดครับ
มีขนาดใหญ่โตโดยอาคารสถานพยาบาลธรรมกาย
มูลค่าการก่อสร้างตัวเลขนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยประมาณครับ
ของทางวัดด้วยนะคะก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์
เกี่ยวกับกิจกรรมของวัด รวมทั้งถ่ายทำข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ก็มีรถโมบายเคลื่อนที่เป็นของวัดเอง
มีระบบการส่งสัญญาณออกอากาศผ่านทางทีวีดาวเทียม
ซึ่งอาคารสถานีโทรทัศน์ของวัดพระธรรมกายแห่งนี้
ก็มีมูลค่ามากกว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ถัดไปคือสถานที่จอดรถกลางลานดินแล้วก็พื้นคอนกรีต
ที่จอดรถเนี่ยนะครับในวัดพระธรรมกายลักษณะเป็นโซน
แต่ละโซนจะกินเนื้อที่โดยประมาณตั้งแต่ สอง ไร่เศษจนถึง ห้า ไร่เศษ
มูลค่าการก่อสร้างนะครับที่จอดรถทั้งกลางดิน แล้วก็พื้นคอนกรีตเนี่ยร้อยล้านบาท

เขายังมีอาคารสถานที่จอดรถขนาดใหญ่อีกหกอาคารด้วยนะคะ
แต่ละอาคารมีเก้าชั้นกับอีกสองชั้นใต้ดินมีทางขึ้นอย่างสะดวกสบาย
แต่ละอาคารสามารถรับรองการจอดรถของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ได้มากถึงพันคันถึง สามพันห้าร้อย คัน
ลิฟต์อีกสี่ตัวไว้คอยให้บริการ
ด้านบนอาคารเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยจำนวน สี่ ลานจอดค่ะ โดยอาคารจอดรถ
มูลค่าการก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
มีโรงพยาบาล มีสตูดิโอถ่ายทำ มีที่จอดรถ มีสถานที่ประกอบศาสนกิจ ค่ะ
โรงเรียนอยู่ในนี้ด้วยในรั้วกำแพงของวัดพระธรรมกายนะครับ ใช่ค่ะ
โรงเรียนพระปริยติธรรมของวัดพระธรรมกาย
ก็เป็นสถานที่เอาไว้สำหรับสอนพระภิกษุสามเณรและก็ศิษยานุศิษย์ที่ร่ำเรียนนักธรรมและก็บาลี
พื้นที่อาคารเนี่ยโอ้โหใหญ่โตครับ
แล้วก็ก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประกอบไปด้วยตัวอาคารที่มี แปด ชั้นเนี่ยนะฮะที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ
หากดูจากมุมสูงลักษณะคล้ายๆคอนโดมิเนียมเหมือนกัน ภายในตัวอาคารก็จะมีเครื่องปรับอากาศ บันไดหนีไฟ บันไดเลื่อน มีลิฟต์อำนวยความสะดวกครบครัน
มาดูจุดที่เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นแหล่งเสบียงเลยนะคะ อาคารโรงครัวธรรมกาย เป็นสถานที่ขนาดใหญ่ไว้หุงข้าวปรุงอาหารถวายพระภิกษุและสามเณร
เพื่อเลี้ยงอาหารแก่ศิษยานุสิษย์ด้วยนะคะที่อยู่ในสังกัดวัดพระธรรมกายมากกว่าหมื่นคนต่อวัน
ก็จะมีการหุงข้าวแบบนึ่งในกระมังสแตนเลสกระมังอลูมิเนียมหลายสิบเตา แต่ละเตาก็มีขนาดใหญ่
ฝาครอบนึ่งก็เป็นสแตนเลสทรงกระบอกปลายเป็นทรงกรวย ความสูง หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร
ด้านบนนะคะก็จะมีรอกไว้รับเชือกที่ผูกมัดฝาครอบ
หุงข้าวแต่ละครั้งเขาหุงถึงปริมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมถึง แปดร้อย กิโลกรัมต่อมื้อนะคะ
แล้วก็ยังมีปรุงอาหารอีกหลายเมนู พระสงฆ์วัดพระธรรมกายจะไม่ออกเดินบิณฑบาตโปรดญาติโยมในช่วงเช้า
เหมือนกับวัดอื่นอื่นค่ะก็เป็นกิจกรรมของทางวัดเองในวันอาทิตย์
มีการตักบาดอาหารแห้งในช่วงเช้าภายในอาคารสภาธรรมกายสากลและลานกลางแจ้งของมหาธรรมกายเจดีย์
ตัวอาคารโรงครัวธรรมกายก็มีมูลค่าก่อสร้างมากกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ